สวยกินคนเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
พิมพิมประพาคือสวยวันสวยคืนสวยจริง
แล้วต้องบอกว่าด้วยความสวยของนางและความสามารถของนางในตอนนี้บอกเลยว่า
งานละครป้อนไม่หยุดป้อนไม่หย่อนเลยค่ะ
แล้วแต่ละเรื่องแต่ละบทบาทนั้นโอ้โหคุณผู้ชมแซ่บซีดสุด
เวลาน้องพิมเนี่ยมานั่งดูตัวเองในจอยังงงเลยว่า

เพราะว่าตัวจริงของสาวพิมเนี่ยนางเป็นคนฮา

ล่าสุดค่ะในงานเปิดละครเรื่องเมียหลวงสาวพิมเขาก็มาในลุคนี้เลย

ผิวว่าสวยแล้วหุ่นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะโอ้โหสุดอะ
มาในเดรสสีขาวที่ไม่มีส่วนเกินเลยไม่นิดเดียว

ก็เลยถามพิมว่าพิมแต่งตัวเซ็กซี่ขนาดนี้เอาอะไรลูก
เธอก็รีบตอบทันทีเลยนะคะว่าเรื่องนี้หนูเล่นเป็นออนอินไงพี่
เป็นเมียน้อยของพี่ตั๊กเขามันก็ต้องจัดเต็มเบอร์นี้แหละค่ะ

ออนอินไงแม่ใช่แล้วก็ต้องแบบ in character นิดนึง

ในจออาจจะเป็นแบบยั่วยวนป่วนใจนิดนึง

บวชแบบนี้บ่อยมีแบบถ้าเขาฮิตถามกันโรคจิตทักมาบ้างไหมคะ?
ไม่มีนะแปลกมากพิมไม่โดนเลย

อุ้ยมันไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเตอยู่หัวนะ
เขามีแบบว่าด้อมเขา
เขามีด้อมเขาไม่ได้ไม่ได้
ดูสิคะ ออนอินนี่คือบทเดียวกับคุณอ้ำไง

แม่ป่า ท่านหนึ่ง อุ้ยแต่สวยจริง